กลับมาติดตามไทยรัฐนิวส์โชว์กันต่อนะคะ ซึ่งไทยรัฐนิวส์โชว์เราเองก็ยังคงติดตามความคืบหน้าเรื่องคดีของคุณแตงโม
ไขปริศนาการเสียชีวิตของคุณแตงโมนิดานะคะวันนี้ทีมข่าวเนี่ยลงพื้นที่อีกแล้วพี่เบิร์ต
นั่งเรือลำที่ลักษณะคล้ายๆกันกับโคบอลยี่สิบห้าลำเกิดเหตุ ลงไปที่แม่น้ำเจ้าพระยาไปดูกันหน่อยว่าจุดตกจุดหล่นมันจะเกิดจากอะไร ครับ
มันจะเป็นไปได้ไหมที่บอกว่าคุณแตงโมไปปัสสาวะแม้ว่าตอนนี้เนี่ยเรื่องราวหรือว่าสตอรี่เรื่องที่คุณแตงโมปัสสาวะเนี่ย
มันจะเบาบางเหลือเกินในความรู้สึกของคนที่ติดตามข่าวนี้มานะคะ นี่ค่ะทีมข่าวไทยรัฐทีวีเอาสปีดโบ๊ทจำลองเหตุการณ์นะคะ ใช่ฮะ
ไปจำลองให้ใกล้เคียงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากที่สุดค่ะ เราใช้เรือโคบอลต์เหมือนกัน ในการที่จำลองเหตุการณ์
โดยลงพื้นที่ตรงจุดแม่น้ำ เจ้าพระยาใกล้เคียงกับจุดเกิดเหตุเลยคือตรงกลางใกล้กับท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งนะคะ ผมใน น้ำเลย
ทีนี้ระหว่างการจำลองค่ะมีทีมข่าวแล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญมีกู้ภัยทางน้ำและนักประดาน้ำร่วมจำลองเหตุการณ์ด้วยนะคะ
เพราะว่าแน่ล่ะมันต้องมีความปลอดภัยมากที่สุดในการจำลองเหตุการณ์นี้
คือเราก็อยากให้คุณผู้ชมเห็นเหตุการณ์ว่ามันใกล้เคียงที่สุดเป็นยังไง
แต่เราก็ห่วงเรื่องของความปลอดภัยในการที่จะจำลองเหตุการณ์ด้วย

นี่ผู้สื่อข่าวเราแน่นอนต้องใส่เสื้อชูชีพด้วยนะคะ
คุณธนกรทองคำค่ะทดลองไปนั่งอยู่ที่ท้ายเรือโคบอลด้านซ้าย
จุดเดียวกันกับที่คนบนเรืออ้างว่าคุณแตงโมอยู่ตรงนั้น
โดยความเร็วเรืออยู่ที่แปดน็อตหรือ สิบสี่จุดแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ทีมข่าวก็เลยลองจำลองสถานการณ์เป็นลักษณะความเร็วคงที่ของเรือ

พอตกลงไปปุ๊บนี่เห็นไหมคะเรือเนี่ยวิ่งออกไปเป็นระยะเวลาหนึ่งนาที
ตามคำให้การของคนห้าคนที่อยู่บนเรือบอกว่า
ตกปุ๊บแซนตะโกนปั๊บโมตกเรือแล้วเรือเนี่ย
ทันทีก่อนที่จะวนกลับมารับคุณแตงโมมาหาคุณแตงโมด้วยระยะเวลาหนึ่งนาทีลองดูช่วงนี้หน่อยค่ะ อันนี้คือแปดน็อตนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ค่ะคือให้เห็นชัดเลยว่าตกลงไปปุ๊บ
อันนี้ผู้สื่อข่าวเราคุณธนกรมีเสื้อชูชีพ

แต่เนี่ยค่ะถ้าบอกว่าตกปุ๊บ
หยุดเรือปั๊บคือเรือเดินหน้าต่อไป

ระยะห่างเหมือนกันนะคะแม้ว่าจะนาทีเดียว
ทีนี้ทีมข่าวทำการทดสอบอีกหนึ่งรอบนึงค่ะ

คราวนี้ใช้ความเร็วเรือเท่าเดิมคือแปดน็อต

คือลักษณะการขับเรือที่มีการกระชากหรือว่าเร่งความเร็วเรือออกไป
ตามคำให้การที่บอกว่าอาจจะมีการกระชากของเรือเหมือนออกตัวกระทันหัน
ทำให้คุณตังโมเสียหลักแล้วก็หงายหลังตกเรือไป
ลองดูการจำลองเหตุการณ์ครั้งที่สองกันค่ะ
นี่ค่ะ จำลองให้ดูสองแบบ อืม

สมมุติว่าวิ่งปกติความเร็วคงที่เราตก
กับวิ่งแบบมีการกระชากคือจังหวะออกตัวเรือแล้วก็เสียหลักตกลงไป
แต่ที่แน่ถ้าตามคำให้การหนึ่งนาที
หลายคนอาจจะมองว่าหนึ่งนาทีมันแป๊บเดียว

ใช่ไงด้วยความเร็ว สิบสี่จุดแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ยหนึ่งนาทีมันทำ

คนที่ร่วงลงไปค่อนข้างไกล แต่การจำลองนี้เราเห็นอะไรรู้ไหมคะ เราเห็นได้ชัดเจนเลยว่า ไม่ว่าคุณจะตกด้วยความเร็วคงที่ ครับ อืม

คุณจะไม่ถูกดูดลงไปใต้ท้องเรือ

คุณจะไม่ถูกดูดลงไปใต้ท้องเรือ
ที่มีคนเขามีการพูดคุยกันว่า
แล้วเลยโดนใบพัดเรืออย่างไรยังไงหรือเปล่า

ทีมข่าวสังเกตว่าแรงน้ำจากใบพัดเรือเนี่ย
พัดคนที่ตกลงไปให้ออกห่างจากเรือในทันทีด้วยความเร็วแปดน็อต
คือเรื่องนี้ผู้เชี่ยวชาญเขาเคยออกมาบอกแล้วว่า
ใบพัดเรือที่มันทำงานหมุนวนอยู่เนี่ย
ลักษณะคุณผู้ชมลองนึกภาพเหมือนใบพัดในพัดลมนะคะ

และไอ้แรงหมุนนั่นแหละมันจะเป็นตัวผลักให้คนที่ร่วงลงไป
หรือว่าวัตถุที่อยู่ใกล้กับเครื่องยนต์เนี่ย

ไปไป ตกเว้ย

มันต้องเป็นแรงเรือเรือกระชาก
นี่ขับช้าอยู่ กลับมานี่ บีบ
ทีมจับเห็นหมดนะ หรือเราต้องจับมา
เรือเข้าไปหนึ่งนาทีนะพี่หนึ่งนาที
ตกมุมเดียวกันเลยครับท่าเดียวกันเลย

ใช่เพราะก่อนตกเขาจะคว้าไปทางกาบเรือด้านซ้าย
เอาอย่างนี้ค่ะนี่คือเวลากลางวันเนาะที่เราจำลองเหตุการณ์

คนตกลงไปเสียงเนี่ยถ้าฟังจากเครื่องยนต์แล้ว
คุณผู้ชมเห็นพร้อมกันนะคะ
แล้วตามคำให้การคือเรือเนี่ยแล่นออกไปกว่าที่จะรู้ว่ามีคนตกลงไปประมาณหนึ่งนาที
เรือทิ้งห่างไปเยอะตอนกลางวันเนี่ยนี่ ผู้สื่อข่าวเราใส่เสื้อชูชีพมองไม่ค่อยเห็น
ตอนกลางคืนถ้าเอาเวลาเกิดเหตุจริงเนี่ยมันมืดมาก
เขาบอกว่าทัศนวิสัยก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ จะมองไม่เห็น ฮะ
เราทดสอบครั้งที่สามด้วยพี่เบิร์ต ครั้งที่สามเนี่ยนะคะ ครับ
ทีมข่าวเนี่ยลองปล่อยทุ่นสีขาวลักษณะคือเสมือนเป็นตัวแทนของคุณแตงโมค่ะ
พลัดตกจากเรือในจุดต่างตั้งแต่ด้านหน้าเรือกลางลำเรือ
แล้วก็ท้ายเรือทางกาบซ้ายตามข้อสังเกตของทนายตั้มนะคะ
จริงแล้วเนี่ยไม่ได้ตกท้ายหรือเปล่าตกหัวเรือหรือเปล่ากลางเรือหรือเปล่า
แบบนั้นนะคะซึ่งเราทดลองครั้งที่สามเนี่ยสองครั้งด้วยกัน
เขาบอกว่ายังไงก็ตามตัวทุ่นเนี่ยจะถูกผลักออกไปจากท้ายเรือในทันที
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ก่อนว่า
คือเราเนี่ยพยายามจำลองสถานการณ์ให้มันใกล้เคียงแหละ
แต่เราก็ไม่สามารถจำลองให้มันได้ถูกต้องตามเหตุการณ์จริง
เพื่อเปรียบเทียบจังหวะที่คนตกลงไปจริงได้
เพราะว่าตัวคนเนี่ยยังไงน้ำหนักมันมากกว่าทุ่นที่เราลองปล่อยไป
แบบนี้อยู่แล้วนะคะเอาลองดูการทดลองครั้งที่สามกันหน่อย
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ที่อยู่ในมือของผมนั้นก็คือทุ่น
เดี๋ยวเราจะลองจำลองเหตุการณ์ตามที่ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะครับ
สันนิษฐานว่าคุณแตงโมอาจจะพัดตกจากทางกราบเรือด้านซ้ายนะครับ
เดี๋ยวเราจะมาลองในความเร็วแปดน็อตกันดูครับว่าตัวทุ่นนั้น จะไปในทิศทางใดนะครับ
หลังจากตกลงไปแล้วครับท่านผู้ชมครับ
เนี่ยค่ะคือเราให้คุณธนกรเนี่ยทดสอบทุกรูปแบบคือต้องบอก
ก่อนหน้านี้เราก็จะเห็นว่ามีคนพยายามทำการทดลองแหละเนาะว่าจะตกลงไปในลักษณะแบบไหนความเร็วเท่าไหร่
ในการจำลองสถานการณ์ว่าร่วงลงไปแบบไหน
คุณธนกรนี่จะบอกว่าเป็นคนแรกก็ได้นะที่ทดสอบว่าถ้าตกลงไปจริง
ริงจะตกลงไปลักษณะแบบไหนจะถูกดูดใต้ท้องเรือ
จะถูกผลักออกจากเรือหรือจะอยู่ห่างจากเรือมากน้อยแค่ไหนเนี่ย
คือเราทำให้ดูให้เห็นเลยว่า ถ้าเอาตามคำบอกเล่าของทั้ง ห้าคนบนเรือเนี่ย อืม
มันน่าจะออกมาในลักษณะแบบที่คุณธนกรตกลงไปนี่แหละ
คือไม่มีทางดูดเข้าไปใต้ท้องเรือ
นับถือน้องเขาจริงนะวันนี้วันนักข่าวด้วย
พิสูจน์ได้เลยว่าไอ้ทั้งแบบเบาก็คือทุ่น
หรือแบบคนที่มีน้องเขาหนักพอสมควรมันถูกผลักออกหมด

ใช่ทำไมถึงไม่อยากให้คุณผู้ชมพลาด
เพราะว่าไทยรัฐทีวีลงทุนทำแบบนี้เพราะอะไร

ผมได้รับรายงานว่าเดี๋ยวเขาตำรวจเขาจะมาทำแบบนี้เหมือนกัน
เราทำให้ดูก่อนว่าไอ้ที่เราทำเป็นแบบนี้
แล้วที่ตำรวจเขาทำออกมามันจะเป็นยังไง

แต่บอกแบบนี้ก่อนนะว่าในการจำลองสถานการณ์นี้
มีทั้งผู้เชี่ยวชาญทางน้ำมีทั้งกู้ภัยนะ

จะมีคนที่คอยดูแลเรื่องความปลอดภัย

เตือนไว้ตรงนี้ก่อนเพราะผู้สื่อข่าวเราเองก็สวมเสื้อชูชีพนะ
อันนี้ต้องบอกด้วยว่าเราก็คำนึงถึงความปลอดภัยมาอันดับแรกเหมือนกันนะคะ
ดูต่อนะไม่อยากให้พลาดนะกล้องวงจรปิดริมแม่น้ำเจ้าพระยาล่ะ
คุณผู้ชมครับรอปภของคลังสินค้าคลังหนึ่ง
อยู่ใกล้ใกล้นี่แหละใกล้ใกล้จุดที่คาดว่าจะเกิดเหตุนี่แหละ
รอปภบอกว่าคืนนั้นนั่นหรือพี่นักข่าว
ผมได้ยินเสียงผู้หญิงร้องนะ

แล้วก็เลยลองกลับไปดูคลิปจากกล้องวงจรปิด
นี่เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีครับ

ใกล้กับวัดรุ่มคงคารามอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรี

ฝั่งตรงข้ามกับท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง
ซึ่งเป็นเหตุการณ์ก่อนที่คุณแตงโมจะตกเรือ

ขับมาจากร้านอาหารมุ่งหน้าสะพานพระรามเจ็ด

เพราะว่าอยากจะไปถ่ายรูปที่สะพานพระรามแปดให้ทันตอนสวย
แต่คลิปที่มีการตั้งข้อสังเกตกัน
ว่าน่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณแตงโมตกเรือเนี่ย
ซึ่งเวลาจริงคือ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที
เพราะเวลาในกล้องจะเร็วกว่าเวลาจริงสามนาที
ที่เราวงไว้คือมันเหมือนมีอะไรตกลงมา แต่พอเลยท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งไปแล้วเรือมีลักษณะคล้ายกระชากครับ ค่ะ
เครื่องอย่างกระทันหันคาดว่าจังหวะนี้อาจทำให้คุณแตงโมตกจากเรือหรือเปล่า
ต่อมาเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบสองนาทีครับกล้องวงจรปิดบันทึกภาพ

เพื่อแจ้งตำรวจและกู้ภัยให้ไปช่วยเหลืออีกแรงหนึ่ง
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่บริเวณท่าเรือของคลังสินค้า
ที่ผมนำเรียนตอนต้นครับคุณผู้ชมอย่าพลาดนะ
อยู่ฝั่งเดียวกับท่าเรือพิบูรสงครามหนึ่งที่มีกล้องวงจรปิด
หันหน้าไปทางจุดที่เรือสปีดโบ๊ทวนหาคุณแตงโม
แต่พนักงานบอกว่าไม่สามารถจะเปิดกล้องวงจรปิดให้ดูได้
แต่รอปภของคลังสินค้าให้ข้อมูลกับทีมข่าวแบบนี้
บอกว่าคืนวันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์เนี่ย
กล้องบริเวณท่าเรือจับภาพของเรือที่คุณแตงโมนั่งมากับเพื่อน
โดยล่องมาจากสะพานพระรามเจ็ด ช่วงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที
เห็นมีคนอยู่บริเวณหัวเรือสองคน
ซึ่งเรือมุ่งหน้าไปทางท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่งไม่เร็วมากเท่าไหร่
จากนั้นเรือสปีดโบ๊ทก็เบาเครื่อง
เบาเครื่องแล้วมาหยุดตรงท่าเรือคลังสินค้าที่เขาอยู่เนี่ย

เขาได้ยินเสียงผู้หญิงกรีดร้องด้วยความตกใจ
ก็เลยวิ่งออกมาดูนึกว่าคนทะเลาะกัน

ไม่นานครับก็เห็นเรือเนี่ยขับกลับไปทางท่าเรือพิบูลสงครามหนึ่ง
แล้วก็วนอยู่อย่างนั้นอีกหลายรอบ
เหมือนจะหาอะไรสักอย่างมาในน้ำ

แล้วก็มีเรือสปีดโบ๊ทมาช่วยค้นหาด้วย
กระทั่งมารู้ว่าอ๋อมีคนตกน้ำ

อืม ไฟสีเขียวหายแล้วเป็นไฟสีแดง
มาหลายเที่ยวนะพี่นะแล้วเที่ยวสุดท้ายนี่

กรี๊ดออกมาผมนึกว่าคนเขาทะเลาะกัน
เสียงร้องที่เราได้ยินกรี๊ดร้องแบบยังไง
ร้องหวาดกลัวร้องแป๊บเดียวครับร้องแป๊บเดียวก็หายไปเลย
แบบลักษณะเหมือนแบบหวัดกลัว

จากนั้นครับพอเสียงมันสงบแล้ว
สงบแล้วเรือก็ขับไปครับ
เรือขับไปคือตอนแรกเรือมาจากทางไหน
มาจากฝั่งนู้นครับมาจากฝั่งนู้นครับ
คือมาตรงนี้ครับแล้วเราก็ได้ยินเสียงกรี๊ดครับ

แล้วยังไงต่อครับพี่ตอนนี้ผมก็ไม่สนแล้ว
ตอนนี้มันก็ไอ้นี่เขาขับไปเขาก็ขับอย่างช้ามั่งเร็วมั่งเนี่ย
แต่ขับหลายรอบก่อนที่ว่าจะมาผมได้ยินเสียงกรี๊ดนี่นะ

บริเวณที่เกิดเหตุมีท่าเรือขนทราย
ของบริษัทแห่งหนึ่งอยู่ใกล้กันนี่แหละ
แล้วก็จะมีเรือบรรทุกทรายมาจอด
รถแบ็คโฮลตักทรายขึ้นจากเรือเกือบตลอดเวลา

สันนิษฐานว่าทรายที่พบในปอดคุณแตงโม
มันเป็นไปได้ไหมว่าก็คือทรายบริเวณท่าเรือที่เป็น
ที่เป็นท่าเรือของเรือขนทรายเนี่ยนะฮะ
พี่เบิร์ดรู้ไหมคะว่าตอนนี้ทุกคนติดตามข่าวคุณแตงโม

คือตอนนี้ทุกคนส่งข้อความมาถามว่าตอนนี้ใต้ตาไม่ได้พักผ่อนเลย
เพราะว่าตามติดข้อมูลส่องทวิตส่องโลกออนไลน์
พยายามเพ่งดูกล้องวงจรปิดอย่างที่เราเอามานำเสนอเนี่ย
จนตอนนี้ใต้ตาดำคล้ำกันไปหมดแล้ว
เอาอย่างนี้คุณผู้ชมไทยรัฐนิวโชว์ไทยรัฐทีวีเนี่ย
เราจะรวบรวมทุกประเด็นมาสรุปให้คุณผู้ชมได้รู้กัน

จากที่เมื่อสักครู่นี้พี่เบิร์ตเล่าไปเรื่องของกล้องวงจรปิดใช่ไหมคะว่า

ไอ้ที่เหมือนร่วงหล่นลงมามันใช่คุณแตงโมจริงไหม

มีคำให้การของกลุ่มนักตกปลา

เขานั่งตกปลาอยู่ในช่วงเวลาเกิดเหตุ

แล้วค่อยวนกลับมาเหมือนตะโกนถามหาว่าเห็นคนตกน้ำไหมอะไรอย่างนี้

คุณอนุชาประเสริฐสวัสดิ์หรือคุณออฟ
เขาก็ยังคงยืนยันคำเดิมว่าพี่ผมเห็นว่าเรือเลี้ยวกระทันหันในลักษณะกระชาก
ผมเห็นตอนสี่ทุ่มผมกับเพื่อนสี่คนตกปลาอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
หลังมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครเหนือ
ได้ยินเสียงคนบนเรือหัวเราะสนุกสนานแล้วอยู่เรือหักเลี้ยวกระทันหันจนน้ำเนี่ยกระจายไปหมดเลยพี่
ตรงบริเวณท่าเรือคลังสินค้าเมื่อกี้เมื่อกี้นี้ที่บอกว่าได้ยินเสียงกรี๊ดเนี่ยคือท่าเรือใช่ไหมคะ

บอกผมเห็นเขาหักเลี้ยวกระทันหันตรงนั้นแหละแล้วสักพักหนึ่งก็เห็นเรือขับช้าลงแล้วลักษณะเหมือนวนหาอะไรบางอย่าง
แล้วตะโกนเรียกชื่อคุณแตงโมก่อนที่จะขับเข้ามาริมแม่น้ำเจ้าพระยา
แล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งตะโกนถามกลุ่มพวกผมเนี่ยว่าเห็นคนตกน้ำไหมพวกผมก็บอกว่าไม่เห็น
แล้วเรือเนี่ยก็ขับออกไปแล้วก็วนหาอีกรอบนึงซึ่งหลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยเขาเคยให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวตั้งแต่วันแรกและในเรื่องนี้
ตำรวจก็เรียกไปสอบปากคำแล้วก็เอาข้อมูลนี้ไปใช้ในการค้นหาแล้วก็จำลองเหตุการณ์ด้วยค่ะ

กี่คนนะ

ใช่ครับ พอได้ยินเสียงหัวเราะมาเลยมาด้วย
พอครับอีกสักพักนึงเขาก็หักโค้งเลยครับ

หักโค้งแบบเร็วเลยครับแบบน้ำกระจายเลย

อีกสักพักหนึ่งประมาณเกือบเกือบสิบนาทีได้ครับ

คือตอนนั้นเขาขับมาทาง

เขาเรียกอะไรทางพระรามห้านะครับ

มันก็ละสายตาไปสักพักหนึ่งก็เห็นแบบเกือบสิบนาทีได้ครับ
ก็เห็นเรือคันเดิมสีสีขาวน้ำเงินเขาก็วิ่งช้าเลยครับ
ช้าๆมามาวนตรงที่เดิมครับ

ที่เขาขี่เร็วรอบแรกครับ

แล้วก็เขาก็ขี่เหมือนเหมือนขี่ช้าวนหาอะไรไม่รู้
ที่เขาหักเร็วน้ำกระจายใช่ไหม
ใช่ครับเขาก็กลับไปอีกประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงได้ครับ

แต่รอบนี้มาพร้อมเสียงตะโกนครับ

ตะโกนเรียกตอนนั้นพวกผมได้ยินว่าพ่อพ่อครับ

พวกผมเลยลุกยืนขึ้นกัน
ทีนี้เขาก็มองเห็นพวกผมเขาก็เลยขี่เรือเข้ามานิดหน่อยครับ
เขาก็ตะโกนถามว่าพี่คะพี่คะเห็นคนตกน้ำไหมคะ
กับสิ่งที่เราเห็นว่าเขาขับมาเร็วแล้วหักเร็วจนน้ำกระจาย
คิดว่ามันสอดคล้องและสัมพันธ์กันไหมครับ?

ถ้าผมเห็นแบบเรือเร็วขนาดนั้นผมเชื่อแน่ว่าเขาไม่ได้ไปฉี่หรอก

คิดว่าถ้าเขาบอกว่านั่งแล้วมันพัดตก
มันยังจะ สมเหตุสมผลมากกว่าครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้ไม่มีใครรู้เลย
คุณอรัชพร ว่าตำรวจแอบเรียกห้าคนที่อยู่บนเรือมาให้ปากคำอีกครั้งหนึ่ง ค่ะ
แล้วคราวนี้ขอโทษเข้มสอบปากคำเข้มเลย
คุณผู้ชมครับความคืบหน้าการเสียชีวิตของคุณแตงโมนะครับ
วันนี้ก็เข้าสู่วันที่เก้าแล้วนะครับ
ล่าสุดเมื่อเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบห้านาที
ที่กองบังคับการสืบสวนสอบสวนภาคหนึ่งถนนวิภาวดีรังสิต
มีรถตู้ป้ายแดงขับเข้ามาครับ
แล้วไม่นานครับนายตานุพัฒน์เลิศทวีวิทย์หรือว่าปอ
เดินออกมาจากตัวอาคารทันทีที่ปอเห็นผู้สื่อข่าวก็
เราก็บันทึกภาพนะ แล้วจากนั้นเขาก็ขึ้นรถตู้ ออกไปทันทีครับ
ต่อมาเวลา สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีคุณผู้ชมนี่นี่รถตู้คันแรกก่อน
นี่ฮะเราจับภาพได้ จะได้ยืนยันว่าใครมาบ้าง คุณปอนะ ค่ะ
นาฬิกาสิบห้านาทีใครที่ติดต่อคุณกติกไม่ได้เลย
ตำรวจเชิญตัวมา ครับผม ตำรวจติดต่อได้นะ
กระติกผู้จัดการส่วนตัวของคุณแตงโมครับมาที่กองบังคับการ
ตำรวจภูทรภาคหนึ่งมาให้ปากคำกับตำรวจเพิ่มเติม
โดยจากรายงานที่มีการสอบปากคำทั้งห้าคนแบบจริงจังเข้มข้น
เพื่อบันทึกคำให้การลงในสำนวน เพราะก่อนหน้านี้ทั้งห้าคนไม่ยอมพูด
แล้วพูดแบบเล่าเหตุการณ์เท่านั้น และจากการสอบสวนของตำรวจพบว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอุบัติเหตุครับคุณผู้ชมครับ
อุบัติเหตุยังไงอะ เขาบอกว่าคุณแตงโมไปปัสสาวะที่ท้ายเรือจริงครับ
จนตกจากเรือสปีดโบ๊ทตามที่แซนให้การไว้ว่าแตงโมมาปัสสาวะท้ายเรือ
โดยขอจับขาของแซนไว้ หลังจากปัสสาวะเสร็จคุณผู้ชมหลับตานึกภาพไปนะคุณอรัชพรหลับตานึกภาพไปนะ
หลังจากคุณตังโมปัสสาวะท้ายเรือก็ขอจับขาของแซน
พอเสร็จปั๊บกำลังจะดึงตัวเองขึ้นสองมือจับขาแซน
แซนไม่ทันระวังตัวก็จะไหลลงไปตาม จะไหลลงไปตามแตงโม
เสร็จปั๊บแซนพยายามพลิกตัวเพื่อเกาะไม่ให้หล่นตามแตงโมไป
และจังหวะนั้นแหละทำให้แตงโมพลิกตกไปด้านซ้ายของเรือแล้วจมหายไปครับ
แซนตะโกนบอกคนในเรือบอกว่าแตงโมตกน้ำ
ทันใดนั้นปอกับโรเบิร์ตรีบวนเรือกลับมาค้นหาทันที
ตำรวจพิสูจน์หลักฐานพบว่าที่ซอกเบาะด้านซ้ายท้ายเรือพบเส้นผม
ซึ่งตรวจพิสูจน์แล้วเป็นเส้นผมของคุณแตงโม
แล้วก็ยังตรงกับการจำลองเหตุการณ์ที่เอาใบพัดเรือเทียบกับบาดแผลที่ขาทั้งสองข้างของคุณแตงโม

นั้นเนื่องจากนี่แหละครับโอ้โหสั่งด่วนฟ้าผ่าเปรี้ยงมาเลยพลตำรวจเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุขผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งการให้พลตำรวจตรี
นพสินภูลสวัสดิ์ท่านผู้บังคับการสืบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาล
ร่วมกับพลตำรวจตรีวสันต์เตชะอัครเกษมท่านผู้บังคับการสืบสวนตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
เร่งคลี่คลายคดีให้แล้วเสร็จในหนึ่งสัปดาห์ เพื่อให้เกิดความกระจ่าง
เพื่อให้สังคมได้หายเคลือบแคลงสงสัย และให้รายงานตรงกับท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติทุกวันครับ
ระหว่างที่สอบสวนนะครับพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง
สั่งการให้พนักงานสอบสวนนะฮะที่ทำคดีเนี่ย เข้ามาบันทึกปากคำของผู้ที่อยู่บนเรือทั้งห้าคน
และพยานปากสำคัญ โดยคาดว่าภายในวันจันทร์นี้นะครับคุณผู้ชมครับทั้งห้าคนจะถูกแจ้งข้อหากระทำการโดยประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายส่วนจะมีข้อหาอื่นอีกหรือไม่นั้น
ขึ้นอยู่กับความผิดของแต่ละคนแต่ละคนไปครับคุณผู้ชมครับ
ทีนี้เมื่อวานนี้นะคะหลายสื่อก็เสนอประเด็นเรื่องที่ว่าตำรวจพิสูจน์หลักฐานเนี่ยลงพื้นที่ในเรือโคบอลยี่สิบห้า
เพื่อไปตรวจสอบอย่างละเอียดไปเก็บหลักฐานที่มันคาดว่าจะมีหรือว่าหลงเหลืออยู่
แล้วไปเจอเส้นผมคุณแตงโมตกอยู่สองจุดนะคะคือบนเรือกับที่ใบพัดเรือ
ก็เลยทำให้ข้อสันนิษฐานที่ว่าคุณแตงโมน่าจะพลัดตกน้ำจากท้ายเรือเนี่ยมีน้ำหนักเพิ่มขึ้น
คือต้องบอกแบบนี้ค่ะว่าก่อนหน้านี้เอาง่ายนะทุกคนก็พยายามที่จะช่วยไขปริศนาการเสียชีวิตคุณแตงโมนิดานี่แหละ
นักสืบโซเชียลเอ่ยโคนงโคนันอะไรกันมาเต็มไปหมดเลย
บางคนก็ให้ความเห็นว่าไม่ได้ตกท้ายเรือหรอกตกหัวเรือนี่แหละกลางเรือนี่แหละ
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยพอมีการไปเจอเส้นผมคุณแตงโมที่ท้ายเรือกับใบพัดเรือ
หลายคนก็เลยเชื่อว่าเอ๊ะหรือจะตกท้ายเรือจริง
วันนี้เราเลยส่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปเจอกับรองศาสตราจารย์นายแพทย์วีรศักดิ์จรัสชัยศรี
แพทย์ผู้เชี่ยวชาญนิติเวชศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒถึงความเป็นไปได้ในเรื่องนี้นะคะ ครับ
คุณหมอบอกแบบนี้ค่ะว่า ข้อมูลเนี่ยมันยังไม่ยืนยันร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
แต่ถ้าสมมุติว่าให้วิเคราะห์จากการดูข้อมูลจากข่าวเนี่ยอืม
การพบเส้นผมคุณแตงโมบนเรือเป็นเรื่องที่เป็นไปได้อยู่แล้ว
เพราะว่าทุกคนนั่งอยู่บนเรือตั้งกี่ชั่วโมง
การจะพบเส้นผมของทุกคนบนเรือเนี่ยไม่แปลกเลย
ส่วนการพบเส้นผมที่ใบพัดเรือแบบหนึ่งเส้นหรือสองเส้น
อันนี้คุณหมอบอกว่าผิดปกติค่ะ
แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย

เอาอย่างนี้ถ้าคุณแตงโมตกเรือจากท้ายเรือใช่ไหม
แล้วเกิดบาดแผลที่ขาก็คือโดนใบพัดเรือฟันขาใช่ไหมคะ
แล้วเส้นผมไปติดเนี่ยมันจะไม่ติดแค่เส้นสองเส้นค่ะพี่เบิร์ต

เพราะว่ามันอาจจะเกิดจากแรงกระเชอกแล้วก็แรงกระชากแล้วก็หมุนใบพัด

อย่างน้อยต้องสักกำนึงประมาณนั้น
คุณหมอเลยบอกว่าส่วนนี้ตรวจสอบไม่ยากหรอก

อย่างเช่นหนังศีรษะไปติดตามน็อต

ลำพังพบแค่เส้นผมเส้นสองเส้นที่ใบพัดเนี่ย

หมอบอกว่ามันก็ไม่ค่อยปกติ
จริงตัวปั่นแล้วเนี่ยมันก็จะมีพวกกลไกของมันข้างใน
อาจจะเป็นหัวน็อตรูอะไรต่างเนี่ย
เศษเนื้อเยื่อมจะไปติดต่อให้ปั่นยังไงมันก็ไม่หลุด

เส้นผมไม่สามารถเอามาบอกได้แบบนั้น

ถือว่าเป็นวัตถุพยานชิ้นหนึ่ง
ที่เอามาใช้ประกอบ

ที่จะเป็นลักษณะของการตกท้ายเรือ
ทีมข่าวเราก็ลองตรวจสอบเรื่องนี้อย่างละเอียดนะคะ
กับตำรวจที่ดูแลคดีคุณแตงโม

ประมาณสักสองถึงสามเส้นของคุณตังโมบนเรือจริง

ทีเนอะลมพัดเราเสยผมบ้าง
หวีผมบ้างรวบผมบ้างปล่อยผมบ้าง

แต่อันนี้ทีมข่าวเขียนมาให้แบบนี้

ยืนยันขีดเส้นใต้ตรงนี้เลยว่า

เจตนาคืออยากจะช่วยไขปริศนาในเรื่องนี้

ในโลกโซเชียลข้อมูลหลั่งไหลเข้ามาเยอะ
ไหนจริงอันไหนไม่จริงอันไหนเมคอันไหนไม่เมคเนี่ย

คดีความมันคืบหน้าไปถึงตรงไหนยังไงบ้างแล้ว